สวัสดีครับ คุณน้ำแข็งครับ คุณบุ๊คครับ ครับ
การระบาดของโควิดมันเดินทางมาถึงจุดนี้แล้วครับ จุดที่ตัวเลขคนตายเพิ่มขึ้นมาอย่างน่าตกใจ
ตัวเลขที่แถลงวันนี้ก็สิบห้าเท่ากับเมื่อวาน มาถึงจุดที่กำลังจะมีคนตายเพิ่มขึ้นมาทุกวัน
ก่อนหน้านี้เนี่ยเวลาเราลุ้นตัวเลขเราลุ้นไปที่ตัวเลขคนติดเชื้อเป็นหลัก
เพราะว่าตัวเลขคนตายเนี่ยมันจะนิ่งแล้วไม่ค่อยขยับ
หรือนานนานจะขยับสักคนสองคน จำได้ไหมครับว่าตั้งแต่ตอนปีหกสามต้นปี
ที่โควิดมันเข้ามาบ้านเราโดยนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ย ตัวเลขคนตายมันเริ่มนับหนึ่ง
จากการเสียชีวิตของนักท่องเที่ยวชาวจีนคนนั้น แล้วกว่าจะมีคนตายเพิ่มให้นับสอง
นับสามนับสี่ได้เนี่ยใช้เวลาเป็นเดือนเดือน
จนกระทั่งเรามีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันติดแล้วมันก็หายได้นี่
ออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านได้เป็นส่วนใหญ่
เหลือที่รอรักษาอยู่ในโรงพยาบาลเนี่ยน้อยกว่าคนที่กลับบ้านได้
เราก็ปลอบใจกันว่าอย่าไปตื่นตนกกับโควิด
จนเกินเหตุ เราเอาตัวเลขคนตายจากโควิดไปเปรียบเทียบกับคนตายเหตุอื่น
อุบัติเหตุบนท้องถนนคนตายด้วยมะเร็งโรคนั้นโรคนี้ เหมือนกับเราบอกว่า
การตายโควิด ขี้ประติ๋วมาก เรารับมือได้เราเอาอยู่เรารักษาได้
มันจึงเกิดมีวลีว่าโควิดกระจอกเกิดขึ้นไง
แต่ตัดกลับมาสถานการณ์ณวันนี้ ตัวเลขที่เรารุ้นกัน
มันไม่ใช่แค่ตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่ม แต่เป็นตัวเลขคนตายเพิ่ม
เพราะตัวเลขคนตายเพิ่มเนี่ยมันพลวดพลาดขึ้นมาน่าตกใจมาก
หมอห่วงเชื้อใหม่ดับเร็ว ที่ว่าดับเร็วเพราะมีข้อมูล
ทะลักออกมาหลายรายติดเชื้อแล้วตายภายในสองสามวันเท่านั้น
รู้ว่าติดเชื้อแล้วพยายามจะติดต่อให้รถมารับ
รออยู่แค่สองสามวันก็ตายคาบ้านตายคาคอนโด
เพราะรถไปรับไม่ทัน บางรายเนี่ยมันถึงขั้นว่า
รู้ตอนเช้าพบเชื้อตอนเช้า ตอนดึกตายแล้ว
บางรายบอกขับรถเองไม่ไหว ไม่อยากนั่งแท็กซี่
ไม่อยากเอาเชื้อไปแพร่คนอื่น ติดแค่วันสองวัน
รอไม่ได้ติดแล้วซุดไม่มีแรง
แม้กระทั่งจะพูดโทรศัพท์แล้วก็เสียชีวิต
แล้วที่มันน่าเจ็บปวดมากก็คือว่า
การตายด้วยโรคอื่นเนี่ย อย่างน้อยก็ยังมีคนไปดูใจ
มันโดดเดี่ยวมาก เพราะว่าหลังจากเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลแล้วเนี่ย
ไปถึงมือหมอแล้ว ญาติพี่น้องไม่มีสิทธิ์จะได้พบหน้า
คนไข้เองก็ไม่มีสิทธิ์จะพบหน้าคนในครอบครัว
แม้กระทั่งช่วงลมหายใจสุดท้าย ก็ไม่ได้เห็นหน้าคนในครอบครัว
พยาบาลบางคนถึงเล่าให้ฟังไงครับว่า
ผู้ติดเชื้อโควิดบางรายตายโดย ตายังเบิกโพรงไม่ปิดตาแปลว่ายังมีห่วงอยู่
ฉะนั้นวันนี้วันพรุ่งนี้เราต้องลุ้นตัวเลขคนตายควบคู่ไปกับตัวเลขคนติดเชื้อใหม่
เพราะอะไรครับเพราะมีข้อมูลแบบนี้
ขณะนี้มีคนติดเชื้อที่ป่วยหนัก อาการหนัก ถึงขั้นต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย
มีอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าราย ถามว่าหนึ่งร้อยหกสิบเก้ารายนี้จะหายเท่าไหร่จะเสียชีวิตเท่าไหร่
ไม่มีใครตอบได้แต่มีข้อมูลในเชิงสถิติ
บอกว่าคนที่ป่วยหนักขนาดต้องใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย
จะรักษาหายรอดแล้วออกมาได้เนี่ยประมาณสี่สิบ
แปลว่าร้อยคนที่ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ย หายสี่สิบคน
ถ้าอย่างนี้ที่ใส่ท่อหายใจอยู่หนึ่งร้อยหกสิบเก้าคนเนี่ย
ก็จะรอดประมาณหกสิบแปดคน ที่เหลือหนึ่งร้อยหนึ่งคนจะไม่รอด
ถ้าดูตามสถิตินี้นะ เราจึงต้องทำใจกับตัวเลขนี้แล้วล่ะครับ
และต้องทำใจว่าในจำนวนคนติดเชื้อขณะนี้
อยู่ในข่ายอาการหนักอยู่เนี่ยหกร้อยยี่สิบแปดรายหกร้อยยี่สิบ
รายนี้มันจะหนักไปถึงหนักมาก จนต้องใส่ท่อช่วยหายใจกี่ราย
ยังไม่รู้ จะมีอาการดีขึ้น แล้วก็กลับบ้านได้
หายเป็นปกติกี่รายก็ยังไม่รู้ รู้แต่ว่า อาการหนักอยู่ตอนนี้หกร้อยยี่สิบแปดราย
ถามว่าทำไมเชื้อโควิดที่จัดติดกันในช่วงหลังมันถึงดุนัก
ทำไมติดง่ายนักทำไมถึงติดแล้วตายเร็วนัก
เพราะมันเป็นสายพันธุ์ใหม่ไงคือสายพันธุ์อังกฤษ ที่ติดไม่เท่าไหร่ก็ทำลายทำลายปอดได้ในช่วงเวลาแค่วันสองวัน
พอปอดทำปอด ทลายปอดได้ก็ตาย
ทีนี้ถ้าเราถอยหลังย้อนกลับไป เรื่องสายพันธุ์ใหม่
หมอยงและหมอหลายคนเขาเตือนแล้วเตือนอีกว่าให้ระวัง
พันธุ์อังกฤษ ติดเข้ามาในเมืองไทยเด็ดขาด
แล้วมันก็เข้ามาจนได้เอาเข้ามายังไงล่ะ
ก็เข้ามาโดยข้อมูลที่บอกว่าโรคนี้มันระบาด
เชื้อเนี่ยมันระบาดอยู่ในกัมพูชา แล้วมีคนไทยที่ว่า
ไปทำธุรกิจสีเทาอยู่แถวกัมพูชา
แล้วก็นำกลับมากลับมาแล้วก็ไปเที่ยวทองหล่อ
มันจึงเกิดคลัสเตอร์ทองหล่อขึ้น แล้วก็ไฟลุกลามทุ่ง
เพราะว่าหลังจากนั้นในช่วงเทศกาลสงกรานรัฐบาล
เขาไม่ประกาศล็อกดาวน์สงกรานเหมือนปีที่ผ่านมา
เขาบอกให้กลับบ้านได้ ให้ไปต่างจังหวัดได้
ให้เคลื่อนย้ายประชากรได้ วันนี้คนที่เป็นต้นต่อ
เอาเชื้อเขาเข้ามาเนี่ย
ยังลอยนวลอยู่เลยครับ ไม่มีใครสนใจที่จะพูดถึงประเด็นนี้แล้ว
วันนี้ตำรวจเจ้าหน้าที่ที่ปล่อยให้ผับทองหล่อเป็นแหล่งแพร่เชื้อ
ปล่อยให้ผับเปิดได้โดยไม่มีใบอนุญาต ปล่อยให้ผับเปิดได้เกินเวลา
เวลาตีสามตีสี่ตีห้าเปิดได้โดยไม่มีมาตรการใดใด
ไม่มีการเว้นระยะห่างไม่ทำเป็นตามกฎกติกา
มั่วสุมกันจนกระทั่งติดโควิด
แล้วก็นำไปแพร่ทั่วไปหมดทั้งประเทศ ตำรวจ
ที่ปล่อยประละเลย ก็มีคำสั่งย้ายออกจากพื้นที่
พอเป็นพิธีเท่านั้นแหละครับ นี่ท่านดูสิครับ
แล้ววันนี้สิ่งที่เกิดขึ้น แล้วที่กำลังจะเป็นไปก็คือ
ความคุกรุ่นที่คนในรัฐบาลออกมาฟาดฟันกันเอง วันนี้มีหัวข่าวว่า
นายกฉุนรัฐมนตรีนินทา บิ๊กตู่ฮึ่ม จะปรับออก
หรือมีข่าวว่าบิ๊กตูยึดเบ็ดเสร็จ สามสิบเอ็ด พรบ.
คือพรบสามสิบเอ็ดฉบับ เพื่อจะโอนอำนาจจากรัฐมนตรี
มาอยู่ในมือนายก แม้กระทั่งระดับสอสอ
ภายในพักร่วมรัฐบาลด้วยกัน ก็หำหันกันอุตลุด
นี่ทั้งทั้งที่อยู่ในภาวะที่คนไทย
เฉินกับความทุกข์ยากแสนสาหัส ผมถึงบอกว่านี่มันเป็นกรรมของประเทศแล้วล่ะครับ
คิดได้อย่างนี้ก็ปลง เพราะมิฉะนั้นแล้ว
ดูอะไรต่ออะไรตอนนี้มันน่าเหนื่อยใจกันไปหมด
และนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ ครับขอบคุณอาจารย์
สุภาพคลี่ขจายด้วยนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้นะครับ